ตามความคืบหน้าเหตุโกดังเก็บดอกไม้ไฟแล้วก็พลุระเบิดที่ตลาดมูโนที่จังหวัดนราธิวาสกันหน่อยนะคะ
ไหนจะมีประเด็นเรื่องที่เจ้าของโกดังเฮียสวัยกับเจ๊ลิน

ประสานบอกจะมามอบตัวตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้ว
ยังไม่มาเลยจนเขาต้องออกหมายจับนะคะ
เรื่องต้นบิ๊กโจ๊กบอกว่าเตรียมประสานไปฝั่งมาเลเซียแล้วเพราะเห็นว่าหลบหนีอยู่ที่ฝั่งมาเลเซีย
รวมถึงมีชาวบ้านมีคนงานออกมาแฉเรื่องสวยในพื้นที่อีก
เพราะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะอยู่จะมีโกดังเก็บพลุมาอยู่กลางชุมชนติดกับรั้วบ้านคนแบบนี้
ล่าสุดเด้งตำรวจไปสี่รายรวมถึงจ่าฟอฟันที่มีคนเอ่ยชื่อเอาไว้ด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ชาวบ้านพอออกมาแฉปุ๊บนะคะว่ามีตำรวจเรียกรับเรื่องของสวยเรียกรับผลประโยชน์ในการปล่อยปละละเลย
เพื่อให้การตรวจสอบข้อได้จริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ทางด้านผู้บังคับการภูธรจังหวัดนราธิวาสก็เลยมีคำสั่งย้ายข้าราชการตำรวจสภ.มูโนะสี่ราย
เป็นผู้กำกับสพมูโนะ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสพมูโนะสารวัตรสืบสวน แล้วก็สารวัตรป้องกันและปราบปราม
ย้ายทั้งสี่คนมาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสนะคะสี่คนนี้ค่ะ แล้วก็ให้ขาดจากตำแหน่งเดิมด้วย
ล่าสุดบวกหนึ่งนะคะจ่าสิบตำรวจมหาหมัดฟาโรตันยีนายูหรือที่เขาเรียกกันว่าจ่าฟาโรผู้บังคับหมู่การป้องกันและปราบปรามสภ.มูโนะ
ย้ายไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสคนนี้แหละคือจ่าฟอฟันที่ก่อนหน้านี้มีคนมาใบ้ตัวอักษรเอาไว้ ว่าเป็นคนที่เก็บสวยจากนักธุรกิจสีเทาในพื้นที่ตลาดมูโนะแล้วเอาไปส่งให้กับผู้บังคับบัญชา อ๋อ
ส่วนความคืบหน้าในเรื่องของคดีค่ะวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร มาตรวจสอบโกดังเก็บพลุด้วยตัวเองลงพื้นที่มาเองเลยนะคะนี่ค่ะบิ๊กโจ๊กนำทีมลงมา
โดยบอกว่าศาลอนุมัติหมายจับสองสามีภรรยาเจ้าของโกดังแล้ว ในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งตอนนี้สองคนหลบหนีอยู่ที่มาเลเซีย แล้วก็ไม่ได้มีการประสานขอมอบตัวนะคะ เดี๋ยวต้องมีการประสานทางการมาเลเซียให้ส่งตัวผู้ต้องหามาฝั่งไทยด้วย และจะตรวจสอบว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นเจ้าของจริงๆ หรือว่าเป็นแค่นอมินีค่ะ ครับ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับจากการที่ไปตรวจสอบพลุทั้ง
หมดเนี่ยพบว่าผลิตที่จีนนะฮะผู้ต้องหาสั่งพลุมาจากผู้ค้าในเขตเทศบาลนครแหลมฉบังศรีราชาชลบุรีแล้วสินค้าก็ส่งมาที่อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาก่อนจะส่งต่อมาที่ตำบลมูโนะนะฮะแล้วก็ส่งขายไปยังมาเลเซียตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังตรวจสอบบริษัทต่างๆอยู่นะครับ รวมทั้งบริษัทที่อยู่ในกรุงเทพด้วย ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการนำเข้าพลุนะฮะ การส่งออกพลุไปมาเลเซียของเจ้าของ
ดังพบว่าทำมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็เลี่ยงภาษีนะฮะเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องดำเนินการเรื่องการยึดทรัพย์ด้วยนะครับ กระแสข่าวที่บอกว่าจ่าฟาโรเรียกรับสวยนะ
โจ๊กบอกได้สั่งให้ตรวจสอบแล้วถ้าพบว่าทำผิดจริงก็ต้องลงโทษนะฮะ
ดำเนินคดีไม่มีการละเว้นแน่นอนส่วนจะมีนักการเมืองท้องถิ่นมาร่วม
มีส่วนรู้เห็นรับสวยหรือไม่อย่างไรยังไม่มีข้อมูลนะครับ
วันนี้ยังไม่ปักใจอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อว่าจะไปปกป้องใคร
หรือว่าแค่จ่ามันเล็กไปมันเป็นแค่ปลายทางองค์กรตำรวจเป็นองค์กรใหญ่เนี่ย
จะมีตำรวจสองแสนกว่านายจะมีสวยไปถึงขั้นที่มันใหญ่กว่านี้หรือไม่เนี่ยนะฮะ
บิ๊กโจ๊กบอกว่าคือถ้าจะพูดว่าไม่มีสวยมันก็คงโกหก นะ ค่ะ
แต่วันนี้ที่อยู่ได้เนี่ยเพราะองค์กรตำรวจเนี่ย
มีตำรวจที่ดีมากกว่าตำรวจไม่ดี อ่า อืม ซึ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้
คุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
ก็ได้ไปตระเวนคุยกับชาวบ้านเนาะพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ย
ที่รู้เรื่องของการจ่ายสวยต่างวันนี้คุยอีกคนนึงนะคะ ครับ
วันนี้คุยกับเจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่อำเภอสุไงโกลก
เขาเล่าขั้นตอนการจ่ายสวยเลยนะคะจากการนำสิ่งของฝั่งมาเลเซียเข้ามาทางด่านสุไงโกลก
บอกนอกจากจะทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแล้วเนี่ยเขาก็มีอาชีพขายข้าวของเครื่องใช้ที่นำเข้ามาจากมาเลเซียด้วยเหมือนกัน
ตลอดระยะเวลาสามปีที่เป็นพ่อค้าเนี่ยขนาดเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเขายังต้องจ่ายสวยเลยค่ะ
ให้กับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่อยู่ต้นทางหน้าด่านประมาณสี่ถึงห้าพันบาท
แต่ใบเสร็จที่ได้เนี่ยห้าร้อยนะคะศูนย์มันหายไปตัวหนึ่งค่ะ
พอเข้าพื้นที่สถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกปุ๊บจ่ายอีก หนึ่งพัน บาทต่อเดือน และเมื่อสินค้าถึงที่ตั้งร้านขายสินค้า ก็จะมีตัวแทน อันนี้ไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายแต่เป็นตัวแทนตำรวจค่ะ ตัวแทนตำรวจคือจ่าฟาโรนี่แหละที่มาเก็บสวย ครับ

จ่ายเป็นรายเดือนเดือนละอีกหนึ่งพันบาท

ก็จะถูกก่อกวนแล้วก็ยึดสิ่งของไว้

แบบถูกต้องตามกฎหมายก็ตาม
ถ้าของไม่เยอะก็จะให้จ่ายแบบรายเดือน

บางคนก็หนึ่งพันมั่งบางคนก็ห้าร้อยมั่งแล้วแต่
ของเยอะของน้อยก็จะดูเขาจะดู

เอาผมน้อยนะเอาผมไม่เยอะนะ
บางคนก็ได้น้อยบางคนก็ได้เยอะ แล้วแต่

ทำไมทำไมถึงต้องจ่ายในเมื่อนำเข้ามาถูกกฎหมาย
เขาอ้างเขาอ้างแบบนี้อ้างอ้างไปเรื่อย อ้างไปเรื่อยว่า

เขาพยายามกักไว้กักกักกักรถไว้ไม่ให้ไป
เขาพยายามอ้างนู่นอ้างนี่จนชาวบ้านก็รำเกิดความรำคาญ

เราโทรคุยกับจ่าฟาโรด้วยนะคะ

ตอนนี้ทั้งเครียดแล้วก็กังวลหลังถูกโจมตีว่ารับสวย
สุ่มเสี่ยงที่จะถูกลงโทษทางวินัย
ตอนนี้นี่เบื้องต้นยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
แล้วก็ยังไม่ได้เตรียมข้อมูลในการรายงานข้อได้จริงให้กับผู้บังคับบัญชาเลย
ไม่ไม่มีครับพี่ผมไม่ทราบเลยนั่น

เคสของตอนนี้ผมขับรถอยู่พี่
ตอนเครียดมันสองสองอย่างครับพี่
อันนี้ผมยังไม่ทราบครับพี่
เบื้องต้นทนายความของเจ้าของโกดัง

ว่าลูกความก็คือสองสามีภรรยา

แต่ยืนยันว่าจะเดินทางกลับมารับทราบข้อกล่าวหาไม่เกินสัปดาห์หน้า
แล้วก็เตรียมเงินประมาณหนึ่งล้านบาทมาเยียวยาผู้ประสบภัยทุกคนแล้ว
แต่อันนี้พอมันออกหมายจับไปแล้วเนี่ย
มันก็จะไม่มีการมอบตัวเกิดขึ้นแล้วถูกไหมคะ
คือผมว่ามันต้องเป็นการแสดงความจริงใจเรื่องการ
จะช่วยเหลือเขาหรือว่ารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะ
คือเขาเขาตายตั้งเท่าไหร่อะบ้านที่พังเสียหายอีกเท่าไหร่อะใช่ไหม ใช่ค่ะ